เอาไปดูเรื่องนี้หน่อยค่ะก็เกี่ยวกับยาเสพติดเหมือนกัน

เขาไปจ้างรถแบบรถรับจ้างไม่ประจำทางเนี่ย

เอาขึ้นรถนี้เอาขึ้นรถนี้ไป
ตั้งใจว่าจะให้ขนยาจากราชบุรี
ไปส่งนู้นที่พัทธลุงค่ะ
แต่คุณคิดดูสุดท้ายเอ็นเกมเอ็นเกมที่คุกนั่นเองนะคะ
โดนเจ้าหน้าที่เขาจับกลุ่มได้
นี่เลยชุดสืบสวนเพชรชบุรี
ร่วมกับตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้วก็ตำรวจท่ายางเนี่ย
สกัดจับเป็นรถรับจ้างไม่ประจำทาง
หรือว่ารถทัศนาจรหกล้อฮีโนสีน้ำเงิน
แล้วดูลายเขาสิคุณมรดีเป็นคาดลายการ์ตูน
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นหน่อย

ทะเบียน สามศูนย์ สี่สามเจ็ดสาม สงขลานะคะ
แล้วคนขับรถเนี่ยคือนายอมรชาตะวิทยากูล
อายุห้าสิบสามปีมีเด็กรถอีกคนนึง
คือนายนราธรหงทองยี่สิบปีอายุยี่สิบปี

และที่เห็นภาพอยู่หน้าจอมาเนี่ยหลายภาพเนี่ยนะคะ

คือก่อนที่จะเข้าสกัดจับเนี่ยตำรวจเขาได้รับแจ้ง
จากสายสืบว่าเดี๋ยวจะมีการลักลอบขนยาเสพติด
ล็อตนี้เป็นล็อตใหญ่เลยจะขนลงใต้
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จัดชุดติดตามนะคะ
มาเจอรถเป้าหมายรถสีน้ำเงิน
คาดลายการ์ตูนญี่ปุ่นแบบนี้ก็สกัดหยุดรถ
อยู่ตรงสามแยกถนนเพชรเกษมที่ท่ายางเพชรชบุรี
ไปตรวจค้นในรถค่ะดูบริเวณช่องเก็บของ

เจอเป็นกระสอบปุ๋ยขนาดใหญ่เลยซุกซ่อนอยู่
พอเปิดกระสอบปุ๋ยตรวจดูอ้าวนี่มันเป็นยาไอซ์นี่
บรรจุอยู่ในถุงชาสีทองแล้วก็มีภาษาจีนข้างซอง
มียาบ้าด้วยนะยาบ้าอยู่ในถุงปุ๋ยสีแดงขาว
ขนาดยี่สิบกิโลกรัมคุณมรดีดูสิเวลาที่เขาจับยา
แล้วก็ต้องขนยาออกมาต้องแบกขึ้นบ่ากันแบบนี้
ต้องช่วยกันขนเนี่ยหัวกระสอบท้ายกระสอบ

ใหญ่มากแล้วก็เยอะมากนะคะทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้น
ก็ต้องไปสอบคนขับนี่แหละเขาบอกแบบนี้
ผมเนี่ยได้รับจ้างโรงเรียนแห่งหนึ่งจากพื้นที่ภาคใต้
จะพาเด็กมาทัศนาจร
จะพาเด็กมาพักค้างแรมที่อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า

ทีนี้ พอผมได้รับจ้างมาส่งเด็กเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยขับรถมารับยาเสพติดละกัน
มารับยาจากผู้ชายไม่ทราบชื่อ
อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอปากท่อที่ราชบุรี
ก็ไหนมาแล้วจะได้ไม่เสียเที่ยวไง

เพราะว่าพอขับมาส่งเด็กนักเรียนที่ประจวบแล้ว
ก็เลยไปหน่อยไปราชบุรีได้ค่าจ้างตั้งแสนนึง
เดี๋ยวจะเอายาไปส่งที่พัทธลุง
ทีนี้พอหลังจากรับยามาเรียบร้อยแล้ว
ยาอยู่ที่ช่องเก็บของใต้รถแล้ว
ก็ตั้งใจว่าขับรถมุ่งหน้าจะกลับไปที่อุทยานว่ากอ
จะรับเด็กแล้วเดี๋ยวเช้าวันนี้จะรับเด็ก

เด็กก็นั่งข้างบนตามปกติข้างล่างเนี่ยก็เป็นยาเสพติด
ไม่มีใครรู้หรอกแล้วเดี๋ยวจะเอายาเสพติดไปส่ง
แหมแต่สุดท้ายค่ะโดนสกัดจับซะก่อน
จับกลุ่มก็เลยนำผู้ต้องหาทั้งสองคน
ทั้งคนขับกับเด็กรถเนี่ยนะคะพร้อมของกลางอีกเพียบ
กระสอบนี่ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ
ล็อตใหญ่แบบนี้นะคะโดนกฎหมายหนักเลยนะข้อหาหนักนะ
ถ้าสมมุติเกิดว่าเจ้าหน้าที่ไม่จับได้แล้วมันหลุดรอดไป